ส่วนนักวิ่งไทยก็น่าชื่นชมกับการแข่งขันในประเภทสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรวิ่งผลัดนั่นเอง
ทีมชายทีมหญิงคว้าเหรียญทองได้ทั้งคู่
ไปดูเทปการแข่งขันนี่คือมันมากแบบแซงกันแบบเส้นยาแดงผ่าแปด
แต่สุดท้ายเราคว้าเหรียญทองได้ทั้งคู่อย่างยิ่งใหญ่ ติดตามได้จากรายงานของคุณชู
Athletic Stadium ในเมืองครากเพื่อเกาะติดบรรยากาศการแข่งขันกรีฑานะครับที่วันนี้มีรายการสำคัญ นั่นคือวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ที่ไทยของเราถือเป็นขาใหญ่ในรายการนี้นะครับ เริ่มที่ประเภทหญิงต้องบอกก่อนนะครับว่าลมกดสาวไทยนั้นครองความยิ่งใหญ่มาหลายทศวรรษ เพิ่งจะมาเสียแชมป์ไปเมื่อซีเกมหนก่อนที่มาเลเซีย ครั้งนี้จึงเน้นเป็นพิเศษครับ
หวังที่จะทวงแชมป์กลับมาให้ได้เร็วที่สุด
และผลปรากฏว่าทุกคนไม่ทำให้คนไทยผิดหวังนะครับ
เมื่อปาดหน้าแซงคู่แข่งในช่วงไม้ที่สาม
ก่อนที่สุภาวันทิปัตย์หรือลูกกบนะครับ
จะเร่งสปีดหนีนักวิ่งเจ้าภาพฟิลิปปินส์
เข้าเส้นชัยไปแบบเสียวไส้ด้วยเวลา สี่สิบสี่จุดสามแปด วินาที
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของพวกเธอกันสักหน่อยครับ
มาดูในส่วนของประเภทชายกันบ้างนะครับ
ไทยเราส่งสี่หนุ่มลมกดตัวความหวัง
นำโดยเจ้ามิ้วจีรพงศ์มีนาภะ
ที่ดูมุ่งมั่นเป็นพิเศษในฐานะกัปตันทีม
และถือเป็นขาประจำที่คว้าเหรียญทองในราย
การนี้ได้ถึง สี่ สมัยติดต่อกันนะครับ เช่นเดียวกับรัตนพลโสวัน
โดยผนึกกำลังกับประดิษฐ์ช่วงชัยและสิริพลพันแพร
น้องเล็กสุดท้องของทีมที่ได้รับโอกาสวิ่งไม้สุดท้าย
ซึ่งทุกคนนั้นทำได้ดีครับออกตัวนำคู่แข่งทั้งสามชาติ
เข้าเส้นชัยแบบม้วนเดียวจบด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดสองเจ็ด วินาที
คว้าเหรียญทองสมัยที่ห้าติดต่อกันได้สำเร็จ
ไปฟังเสียงเจ้ามิ้วกันสักหน่อยนะครับ ดูเหมือนจะมีเรื่องคุยมากกว่าเพื่อน
ผมกดดันมากเลยจริงๆแบบอากาศก็เย็นกลัวตะคริวขึ้นบ้างกลัวน้องตะคริวขึ้นบ้าง
ผมก็ถามตั้งแต่ไม้หนึ่งตั้งแต่เจ้ารัฐยันมอสจนใบพันธุ์
เฮ้ยน้องเป็นไงบ้างอาการฟรีฟรีพอเพื่อนบอกว่าฟรีแล้วก็สบายใจแล้ว
อะก็วันนี้ป้องกันแชมป์ได้ก็รู้สึกว่าตื้นตันใจมาก
แม่ดูเจ้าตัวจะลุ้นเอามากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
และเห็นบอกว่าขอมอบเหรียญทองนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยด้วยนะครับ
ยังคงปากหวานเช่นเคยนะครับมิ้ว
แม่สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับสองเหรียญทองของทีม
วิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายและหญิงของไทยนะครับ
ก็หวังว่าซีเกมครั้งหน้าจะสามารถป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยนะครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเมืองคลากประเทศฟิลิปปินส์ครับ
นี่ได้มอบความสุขให้กับคนไทยจริงนะ
แล้วก็ชื่นใจสำหรับทัพนักกีฬาไทย
ไม่ใช่แค่วิ่งหรอกหลายชนิดกีฬาที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม